ช่วงนี้เรามาดูที่เรื่องของการเมืองเข้มข้นกันหน่อยนะคุณผู้ชมแน่นอนก็เริ่มมีความชัดเจนแล้วว่าใครไปอยู่พรรคไหน
คือหลายคนจับตามองกันว่าเขาจะสลับสับเปลี่ยนตัวเล่นกันยังไงวางเกมวางหมากกันแบบไหน

ต้องใครไปซบใครก็ทราบกันดีแล้วก็ทางด้านของนายพานทองแท้ชินวัตรก็สมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมบอกว่า
ก็เขาลูกทักษิณเขากลับไปกลับมาไม่ได้
เขายืนยันแล้วว่าเนี่ยบ้านเขา
ถูกต้องขณะที่หลายคนก็บอกว่าที่ย้ายเพราะว่าเพื่ออนาคตของตนเองและครอบครัวนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์ก็เชื่อว่าการย้ายพรรคของอดีตสสนั้นไม่กระทบในการจัดคนลงสมัครรับเลือกตั้งในช่วงของโค้งสุดท้ายนี้นะฮะ
เอาไปฟังเสียงกันเลยครับ มันตลาดกำลังจะวายนะคะวันวันสุดท้ายที่จะย้ายย้ายค่ายย้ายพรรคกันได้ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจทุกคนใคร อยากจะไป อยากจะอยู่ไม่เป็นไรเลยค่ะเราก็มีคนแทนได้หมดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
พรรคเพื่อไทยก็มีคนมาจ่อขอลงพื้นที่ไม่พออยู่แล้วนะคะก็ใครไปเราก็
ไม่ว่าอะไรก็อวยพรอวยพรนะคะ กำแพงเพชรขุนพลหลายคนยกไปเลยนี่คือ ก็ได้คนแทนหมดแล้ว
ครับก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งนะฮะของการสัมภาษณ์ของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักเพื่อไทยนะฮะ
บุคคลที่นิดาโพลสำรวจล่าสุดพบว่าประชาชนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่สุดนะครับ
เมื่อวานเนี่ยมีการลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ไปรับสมัครสมาชิกแล้วก็เปิดศูนย์ประสานงานพัก
คุณหญิงสุดามรัฐบอกว่าหลังจาก ยี่สิบหก พฤศจิกายนคือหลังจากวันนี้เนี่ย
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเตรียมจัดประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการเปิดตัวทีมยุทธศาสตร์พรรคในทุกๆด้าน
โดยได้ขออนุญาตกรกตแล้ว ตอนนี้ก็ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดูดไปก่อน
เขาเรียกเลือดไหลซิบนะดูดหรือว่าทำอะไรก็ได้ทำไปเลยทำไปให้เรียบร้อยก่อน
อยากจะเอาใครก็อะว่ากันไปยืนยันว่าหลังจากวันนี้ไปเนี่ย

ใช่รอเลยว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้น

แต่ที่แน่นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายนายทักษิณชินวัตร

โชว์ใบสมัครสมาชิกพักเพื่อไทยหราเลยนะคะ
ระบุในวันที่หลายคนมีความจำเป็นที่จะต้องไหลออก
เพื่อรักษาอนาคตของตัวเองและชีวิตครอบครัวเอาไว้
ในวันที่บางคนเห็นอามิตรสำคัญกว่าศรัทธาและอุดมการ
ตัวเองทำได้เพียงเดินไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแบบประชาชนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
เวลาเขาโพสต์อะไรมาในเฟซบุ๊กเนี่ย สมบัติสำนวน
คำพูดคำจาเขาผ่านการคัดกรองมาแล้วตลอดเลยนะมันมีความหมายมันมีนัยยะตลอด
เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเขาและครอบครัวกำลังถูกเล่นงานผ่านช่องทางกฎหมายที่รุนแรง
และหนักที่สุดเท่าที่ครอบครัวเคยเจอมา แต่การที่เขาเป็นลูกทักษิณ
ไปดูที่พรรคไทยรักษาชาติกันหน่อยร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรค
ก็จัดประชุมตั้งสาขาพักที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่โอ้โหบรรยากาศมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนงานบวชนะนะ
ก็มีแกนนำทั้งนางสุนีเหลืองวิจิตรนายนัทวุฒิใส่เกลือนายก่อแก้วพิกุลทอง

ประชาชนสมาชิกก็ไปกันเยอะทีเดียวนะฮะซึ่งก่อนการประชุมก็มีชาวบ้านจำนวนนึงเนี่ย
นำขบวนกรองยาวดนตรีบันเลงกันไปต้อนรับกันคึกคักทีเดียว
ร้อยตำรวจโทปรีชาก็ยืนยันเจ็ดธันวาคมนี้
จะไม่ไปร่วมหามรือกับคอสชและรัฐบาลอย่างแน่นอน

คนชุมพรขอต้อนรับคุณลุงสุเทพครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนี่
ที่เห็นเป่านกหวีดแบบนี้ไม่ได้มาเป่าไล่นะคะ
รับเหรอ เป่ารับเป่าต้อนรับ
นายสุเทพเทือกสุบันผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ที่ลงพื้นที่ไปหาสมาชิกที่จังหวัดชุม

ที่ตลาดสดเมืองชุมพรนะ
ก็มีเนี่ยชาวบ้านหลายคนมายืนรอเป่านกหวีดค่ะ
คือคุณสุเทพไปตอนแรกอาจจะอาจจะงงเหมือนกันว่า
เอ๊ะมาเป่าไล่หรือเปล่าเพราะว่าคุ้นเคยไง

เออแต่อันนี้ไม่ได้เป่าไล่เป่ารับค่ะ

คุณสุเทพเนี่ยคือฮีโร่ของเขาและชาวชุมพร
พอเจอปุ๊บก็โผล่เข้ากอดเลย
อะไปดูอีกหนึ่งพักกันหน่อย
พรรคพลังประชามรัฐนะฮะ
นายมานิดนบอมรบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็สมัครเป็นสมาชิกพักอีกหนึ่งรายเรียบร้อย
พร้อมระบุด้วยว่าเหตุผลก็คือชื่นชอบนโยบาย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐการแก้ไขปัญหาของหนี้นอกระบบ
ที่นำโฉนดกลับคืนมาให้กับประชาชน
กล่าวถึงกรณีอดีตสสกำแพงเพชรของพักเพื่อไทย
กับผู้สมัครที่นายสมศักดิ์เทพสุธินคัดเลือกเอาไว้
ทำให้นายสมศักดิ์ต้องเร่งทำความเข้าใจ
ให้ได้ข้อสรุปนะว่าจะให้อดีตสสเป็นตัวหลักที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ส่วนผู้สมัครของกลุ่มยินดีจะช่วยเหลือความสำเร็จของพรรค
แล้วก็จากกันด้วยดีนะครับ ปิดท้ายที่พรรคใหญ่อีกหนึ่งพรรคกับ
พรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนะฮะนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีต
กรกตนี่ฮะเดินเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์เรียบ
ร้อยนะฮะ คือต้องบอกว่านายสมชัยเนี่ยตั้งแต่ออกมาจาก
กกตแล้วเนี่ยนะคะ หลายพรรคเนี่ยส่งคำเชิญไปเชื้อ
เชิญนะอยากชวนมาอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็ตกลงปลงใจกับ
ชาธิปัตย์ การสมัครนายสมชัยเลือกสมัครสมาชิกแบบตลอด
ชีพเลยครับนะโดยบอกว่าไม่ได้มุ่งหวังตำแหน่งทางการ
เมืองหรอกนะแต่ยืนยันว่าจะวิภาควิจารณ์การเมืองต่อไป
ด้วยรวมไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยถ้าทำสิ่งที่ไม่ถูก
ต้องนะก็ยังฝีปากแบบเฉียบเหมือนเดิมนะฮะส่วนช่วง
วันนี้ครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตผู้
บัญชาการตำรวจนครบานและอดีต ที่ปรึกษาของผู้ว่า
กทมนะฮะฉายามือปราบหูดำจะเดินทางไปสมัคร
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยโอ้โหตอนนี้การเมืองนะ มัน
ข้นจริงคือตอนนี้เริ่มค่อยเปิดตัวละคร เปิดตัว
นักรบที่จะมาลงแข่ง ถูกต้องถูกต้องเขามีขุนพลมีแม่
ครับในกองเขามากมาย แล้วแต่ละคนเนี่ยโอ้โหจับคู่
คุณผู้ชมจับคู่รอเลยดีกว่าครับใครเจอใครแบบไหนอย่างไร
ติดตามกันต่อเรื่อยรับรองถึงกุมภาเนี่ย

ช้างชนช้างฮะนะครับ